And gentlemen, welcome to ไทยรัฐมวยไทย Fighter ขอต้อนรับ
ทุกท่านเข้าสู่รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ และขอเชิญพบกับ สอง พิธีกร

และท็อปมวยไทยไฟเตอร์

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พบกันแบบนี้เป็นประจำเช่นเคย

ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรา
และผมท็อปไฟเตอร์เทพพิมะเที่ยงแท้ครับ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the best international Thai boxing show on T V. And now ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์.

รู้ผลแพ้ชนะทันทีนั่นเองนะครับ
และสิ่งที่ทำให้รายการนี้แตกต่างจากรายการอื่น
นั่นก็คือนะครับนักชกคนไหนที่ชกได้สนุกดุเดือด
เล้าใจนะฮะรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
แต่ถ้าชกได้โดนใจท่านผู้ชมทางบ้านสุดๆไปเลย
และตอนนี้นะครับนักชกทั้ง ห้า คู่มารอท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
เริ่มต้นจากคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
วันนี้มาซัดกับมังกรเขียวสอทวีการ

เพชรน้ำหนึ่งสิงหะเดชายิม
วันนี้มาซัดกับเพชรนำชัยสิทธิ์ผู้พันออส

ฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างวันนี้มา

ฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างเทค

วันนี้มาเจอกับเพชรดำเพชรนพเก้า

นะครับคู่เอกของเรากิ่งเพชรบ้านนักสู้วันนี้มาซัดกับ
คุณผู้ชมครับนักชกทั้งห้าคู่ที่พูดไปนี้นะครับ
จะมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันนะครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่า
ด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้ยี่สิบสามไฟล์ครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ

แฟนต้าเล็ก วิทยวัฒน์มวยไทย

วันนี้เจอกับไทยรัฐ

ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนะครับ
ช่องไทยรัฐช่องที่

วันนี้มีคู่มวยที่น่าสนใจหลายคู่ครับ
แล้วก็มีดังนี้ครับคู่เปิดหัวของรายการครับ
แฟนต้าเล็กวิทยาวัฒน์มวยไทยครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมจะเจอจะเจอกับมังกรเขียวสอทวีการ

คู่ค้ำครับฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างครับ
จะดวนกับธนาพิชิตชัยกศักดิ์สยาม
คู่รองครับศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ
ยอดดอยแก้วสำลิดครับจะปะทะกับเพชรดำเพชรนพเก้า
และคู่เอกนำรายการครับกิ่งเพชรบ้านนักสู้ครับ
ซึ่งคู่เอกนำรายการมีการต่อน้ำหนักให้ด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
และบนเวทีครับสองนักชกในมุมน้ำเงินครับ
มังกรเขียวสอทวีการครับนายสลาวุธบำรุงนา
จากอำเภอคงครับจังหวัดนครราชสีมาวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีครับ
สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ล่าสุดมาชนะคะแนนอภิเดชกออดิศรเอาไว้ที่นี่ครับ
ส่วนมุมแดงครับนักชกรุ่นพี่เลยครับ
วัย ยี่สิบแปด ปีจากอู่ทองสุพรรณบุรี
เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
สาม ฟอร์มหลังครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ
จากค่ายมวยวิทยวัฒน์มวยไทย
เอาละครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นซานต้าเล็กนั้นได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับ
ฝากไปยังแฟนไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ

ทางผู้จัดรายการได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์

ณมนตรีสตูดิโอซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้านะครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ทำ
วยให้เป็นกีฬาครับไม่สนับสนุนเรื่องการพนันครับ
นี่คือนโยบายของผู้บริหารครับ
เพื่อต้องการให้มวยไทยนั้นโกอินเตอร์นะครับ
เป็นที่รู้จักแล้วก็ดูง่ายชมได้ทั่วโลกครับ
โอ้โหแฟนต้าเล็กทำได้ดีครับดอกนี้

พยายามจะดักด้วยศอกขวาครับและนี่ครับ

ดอกนี้ครับแม่จังหวะไม่ได้ตั้งใจครับ

ตามกฎกติกานี่ต้อง

โอ้โหไม่ได้ตั้งใจนะครับ

ตามกติกาครับ

เขียวนี้ไหวหรือไม่ไหวครับ
นี่แหละครับกีฬาการต่อสู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพียงยกแรก
ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วนะครับ

แล้วผมเชื่อว่าแฟนต้าเล็กนั้นไม่ได้ตั้งใจครับลูกนี้
ยกขวาหลอกแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
ดูบรรยากาศในสนาม
เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับโอ้โห
แฟนมวยนั้นให้ความสนใจเดินทางมาชมครับข้างครับ
ตัวของแฟนต้าเล็กเองก็รู้นะครับว่าตัวเองนั้นไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องแบบนี้ครับก็ต้องดูที่อาการของทางด้านมังกรเขียวด้วยครับว่าไหวหรือไม่ครับ
แล้วทางคณะกรรมการผู้ชี้ขาดก็จะเป็นผู้ตัดสินใจครับ
แต่เราต้องให้เวลากับ
ผู้ที่ถูกกระทำนั้นพักตามพรบมวยนะครับ
เพราะว่าจังหวะแบบนี้นี่เป็นกีฬาการต่อสู้เลยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ

ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติครับ
แล้วก็คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ

แล้วก็มีแพทย์สนามครับ

แต่ตอนนี้กำลัง คลายกระจับอยู่ครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์คู่เอกนำรายการในคู่ที่ห้าครับ
นี่ครับจังหวะสลับ แล้วแทง ครับโอ้โห โอ้ โห
เชื่อว่าแกไม่ได้ตั้งใจนะครับ หลอก ได้ยกหลอกครับ
แล้วจังหวะทางด้านมังกรเขียวก็พยายามจะยก
แข้งขวาขึ้นมาสวนด้วยครับนี่ครับ มันเลยกลายเป็น นี่
จังหวะประทะกันที่ค่อนข้างที่จะ แม่อันตรายครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่รองของรายการนั้น

ยอดดอยแก้วสำริดกับเพชรดำเพชรนพเก้าหรือว่า
ทั้งคู่มีดีกีเป็นถึงแชมป์มวยรอบ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกประสบการณ์นี่ต้องทางด้านเพชรดำเลยครับ
แต่ความสดลูกหนักลูกแรงต้องไว้ใจทางด้านยอดดอย
ครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่า ชกในรูปแบบ พิสูจน์กันแล้วครับ
ยกของเขาเนี่ยจะเหมือนสามยกหรือไม่
ครับ และที่สำคัญนั้นเข่ากับหมัดนะครับมาพิสูจน์กัน

อาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับพบกับการแข่งขัน
ระหว่างราชนาวีกับสมุทรสาคร
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

สอง นะครับต้องบอกว่านอกจากมวยแล้ว
เรายังสนับสนุนกีฬาอื่น
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล
แล้วก็อีกหลายอย่างครับวอเล็กบอล
เรามีถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆกีฬาได้ชมกัน
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
และเหมือนตอนนี้ทางด้านมังกรเขียวครับ
จะขอขึ้นมาสู้ต่อนี่คือสปิริตครับ ต้องปรบ โอ้ ส

แฟนมวยนั้นตบมือให้ลั่นสนามเลยครับ
นี่แหละครับ สปิริต ของนักสู้

กรรมการผู้ตัดสินครับชี้ขาตัดหนึ่งแต้ม เลยครับตัดหนึ่ง
แต้มนะครับ อ่า
ก็เท่ากับว่าเหมือนกันได้หนึ่งนับนะครับ

โอ้ ขยับเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยเขาขวาครับ

เอาละครับโอ้โหสลับแล้วเสียบด้วยซ้าย

แต่ลูกหนักลูกแรงครับอยู่ที่ทางด้านมังกรเขียว
ดูครับว่าจะฟื้นเต็มร้อยหรือไม่ครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับมังกรเขียวตบด้วยหมัดหนึ่งสอง
โดยเฉพาะหมัดขวาเลยครับ แฟนต้าเล็กขยับ
ขยับเดินเข้าต้อนเลยครับหุบซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวา

มังกรเขียวพยายามจะเบียดเข้ามา

แต้ม เหมือนกับได้หนึ่งนับนะครับคุณกิ้ง
ครับเอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียวครับ
เราพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ
สตูดิโอที่ เก้า กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับคู่แรกครับ
ยกแรกผ่านมาก็มีเรื่องให้พูดถึงครับ
กับการแทงเข้าไปที่กระจับของมังกรเขียว
ซึ่งทางด้านแฟนต้าเล็กนี่โดนตัดแต้มไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ
นี่ครับจังหวะ โอ้โห
ค่อนข้างที่จะ กำขึงเหลือเกินแล้วก็รุนแรงด้วยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดก็เลยตัดแต้มครับ
จังหวะไม่ได้ตั้งใจแล้วครับเอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
ยกที่หนึ่งนั้นเท่ากับว่ามังกรเขียวนั้นได้นับตุนอยู่แล้วนะครับ

ถีบซ้ายนำ วางแข้ง
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับมังกรเขียว
ตบด้วยหมัดฮุกหนึ่งสองครับโอ้โหมา
ต้องบอกว่าต่อยหมัดได้ดีครับมังกรเขียว
ครับพยายามจะเดินเกาะในครับ
มังกรเขียวอาจจะเสียเปรียบช่วงชกครับแต่ลูกหนักลูกแรง

นี่ครับพยายามจะเคาะด้วยฮุกซ้ายก่อนครับ

ขยับมามีหมัดหนึ่งสองพยายามจะปักศอกสู้ครับ
แฟนต้าเล็กแต่เจอหมัดซ้ายโอ้แล้วเจอศอกซ้ายของมังกรเขียว
เอาละครับ ได้ดูดีแล้วครับอย่างนี้
เข้ามา นี่ครับความเก่าครับ
เข้าทำลำบากครับแฟนตาเล็กพยายามจะสลับหลอก
วางด้วยแข้งขวาสูง มาครับ มังกรเขียวพยายามจะสวนคืนด้วยหมัดหนึ่งสองอีกแล้วครับ ฝ่ายเบียดเข้าหา
รเขียว แฟนตาเล็กก็ไม่หนีครับปักหลักกันอยู่กลางเวทีวางแข้งขวาสวนแล้วสวนด้วยเข่า
ยายามจะเททิ้งเลยครับมังกรเขียว ครับนี่ครับ อยู่กันกลางเวทีครับ
หุกซ้ายเติมขวาตามสูตรครับ
ทางด้านแฟนต้าเล็กล้มลงไป

พยายามจะกันคู่ต่อสู้ไว้

ตาเล็กไม่ออกครับกรรมการเรียกทั้งคู่มาเตือน

ทิ้งด้วยหมัดเอ้าโอ้ยผ่านไปครับ
หวะคืนของทางด้านมังกรเขียวครับ

พยายามจะเข้าทำนี่ครับหมัดหนึ่งสองอีกแล้วครับ
ซ้ายเติมขวาตรงแฟนต้าเล็กพยายามจะล้วงลำตัว

มังกรเขียวล็อกแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ

เรามาติดตามความมันกันต่อครับ
นี่คือคู่เปิดหัวของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

รูปเกมก็กำลังเดือดกำลังสนุก

และสวนแบบเนื้อเน้นนะครับ

เททิ้งครับธนามังกรเขียว
รอจังหวะดักด้วยศอกครับแฟนต้าเล็ก
แล้วหมัดขวาของมังกรเขียวนี่ต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
ต่อยขวาได้แม่นต่อยขวาได้แรงเลยครับมังกรเขียว

มังกรเขียวพยายามจะเบียดเข้ามาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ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

นี่ครับจังหวะเกี่ยวแข้งและคืนด้วยเข่าของแฟนต้าเล็กครับ

ซ้ายและจิ้มด้วยขวาไม่โดนครับล็อกใน

เกี่ยวจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด
โอ้โหดูครับยัดคืนด้วยซ้าย แล้วตีด้วยขวาครับ

เวณลำตัว

ตี วงในครับตั้งไว้แฟนตาเล็ก

บียดเข้ามา ดูครับ
แล้วแทงอ้าวเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
พยายามจะอาศัยความแข็งแรงครับหมดยกครับ
นำพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ
กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

เข้าไปติวเข้มที่มุมครับมังกรเขียว

แต่นี่ครับมังกรเขียวกดแขนไว้แล้วใช้เหลี่ยมตัวเลยครับ

ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วคืนด้วยเข่ายัดแบบนี้ครับ
เป็นมวยที่แทงเข่าได้สวยงามจริงครับ

เหลี่ยมหักเททิ้งดื้อเลยครับ

นี่คือยกที่สี่ครับ

ฉาบมาเน้นที่วงในเลยครับแฟนต้าเล็ก
จะประกบในเสียบมา

พยายามจะดันเข้าเชือก
ครับเริ่มเด้งตีได้แล้วครับธนาแฟนต้าเล็ก

โอ้โหดูครับเหนียวจริงครับแฟนต้าเล็ก
ล็อกตี หักเททิ้งเอา
คืนครับ เอาละครับวงในของแฟนต้าเล็กเริ่มทำการได้ครับ
จะเบียดเข้ามาเสียบด้วยขวาแล้วนี่ครับ

ยายามจะกดแขนอยู่ ตาเล็กเสียบด้วยซ้ายเจอหมัดสวน แล้วนี่ครับเจอเหลี่ยมของมังกรเขียว โอ้โหยัด
ไส้อีกแล้วครับ ปรีเข้าใส่ครับ แยก จับ
หลอกสลับแทงซ้ายอ้าว แม่ โอ้เดี๋ยวดูครับ

โอ้กรรมการพยายามจะลากธนมังกรเขียวขึ้นมาครับ
เดี๋ยวต้องดูจากภาพช้านะครับ
ภาพช้าครับมาแล้วครับภาพช้าโอ้ยมัน ถากครับ โอ้ย
มันฉลับครับ นี่ครับจังหวะฉลับ
สลับแทงซ้ายของทางด้าน แฟนต้าเล็กครับ
มันก้ำกึ่งเหลือเกินครับเดี๋ยวดูครับ
กรรมการให้สู้ต่อครับ
ครับปิดมาแทงด้วยเขาขวายัดด้วยเขาขวาคืนครับ

พยม เริ่มแต่งตัวนานไปครับวงในกรรมการต้องแยก
ขวาของมังกรเขียวครับแฟนต้าเล็กแทงซ้ายแท

เขียวเบียดเข้ามา

ดนเลยครับ

ทุบวงในครับ

ขวามังกรเขียวล็อกใน
จะหัก โอ้แล้วเททิ้งจนได้ครับเอาจนได้ครับ
มังกรเขียว หลักไม่ดีครับบด
ยกที่สี่ครับ
ชมกลับมาติดตามความมันกันต่อครับกับ
เปิดหัวของรายการครับ

มังกรเขียวสอทวีการครับนี่คือคู่
เปิดหัวครับ จังหวะสลับแทงซ้าย
กระชากหักมามาเจอเหลี่ยมของทางด้าน

ฉลับครับแทงเสยขึ้นมาครับ

ดูครับพยายามจะปล้ำวงในครับ
ความสูงความยาวของตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับ
ธนาแฟนต้าเล็ก
นี่ครับเอาจนได้แล้วครับมังกรเขียวพยายามจะใช้เหลี่ยม
เอาละครับยกสุดท้ายครับ

ยับแล้วล็อกใน มังกรเขียวเบียดเข้ามา
ซ้ายเติมขวาเล็กสาดด้วยแข้งซ้าย
ไม่เดินครับทางด้านแฟนต้าเล็ก
เขียวเบียดเข้าหาเลยครับ พยายาม
จะเน้นที่หมัดหนึ่งสองเดี๋ยวเข้ามา

มังกรเขียวครับเข้ามุมครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านแฟนต้าเล็กครับไม่เดินครับ
ขยับเข้าไปแล้วใช้เหลี่ยมเลยครับ

ขยับมาโอ้ยแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเจอเหลี่ยม
แล้ววางแค่ขวาสวยครับมังกรเขียวดอกนี้
ตบด้วยหมัดหนึ่งสองอ้าวเป๋เป๋เจอหมัดอีกแล้ว
โดนหมัดชุดเข้าไปจนได้ครับโอ้ยตัวนี่อ่อนตัวงอเลยครับ
ทางด้านแฟนต้าเล็กโอ้โห ดูครับแม่หลายหมัดแล้วนี่ครับ
ซ้ายขวาตรงเจอหมัดขวา พยายามจะปักศอกสวน
มาแล้วครับมังกรเขียวปักศอกสวนเลยครับ
รอจังหวะสวนด้วยศอกขวาครับทางด้านแฟนต้าเล็ก โอ้ไม่พลาดครับ มาครับ ฝืนหรือยังครับทางด้านแฟนต้าเล็ก
โอ้ หล่น เขียวซ้ายโอ้ย โอ้ยหล่นเลยครับ กรรมการนับครับ โอ้ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับมาเจอหมัดชุดเข้าไปครับไฟต้าเล็ก
ขียวแล้วเสียบด้วยเขาขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาขยับเข้ามาศอกซ้ายมาเป็นชุดเลยครับมังกรเขียว ครับนี่ครับงัดด้วยซ้าย ง้างวางด้วยแข้งขวาแม่ โอ้หมายก้านคอแต่เตะไม่ถึงครับ โอ้โหเจอมังกรเขียวไถทิ้งลงไปอะครับแฟนตาเล็กเสียบซ้าย
และก็ครบ ห้า ยกครับ สำหรับคู่เปิดหัวของรายการ
ระหว่างทางด้านแฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยกับมังกรเขียวสอทวีการ
ต้องบอกว่ามาพลาดเอาในช่วงท้ายครับ
นี่ครับโอ้ยฮุกซ้ายเติมขวาครับ โอ้เป๋เลยครับนี่ครับเมาเลยครับ นี่ครับโอ้แต่จังๆครับเข่าอ่อนครับ นี่ ครับอาการเข่าอ่อน โอ้แล้วพยายามจะประคองตัวไว้แต่โดนอีกครับดอกนี้ สุดทนเลยครับ โอ้แล้วแม่นครับหมัดของทางด้าน มังกรเขียวครับถอยซ้ายเติมขวาหล่นเลยครับอ่าครับส่งทรงไปบนเวทีครับ เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าราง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

กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์